ก่อนที่จะไปออกเสียงประชามติวันอาทิตย์นี้
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูส่วนหนึ่งของพื้นที่ที่สำคัญ

ที่จังหวัดแห่งนี้กลุ่มคนหลักๆเนี่ย
วัยรุ่น สูงอายุและคนทำงานเขาจะมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับค่ะ ค่ะ
กับการตัดสินใจว่าจะออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงหรือไม่
ทั้งหมดนี้เขามีความเห็นอย่างไรและทำไมถึงคิดเห็นแตกต่างกัน
ติดตามหาคำตอบพร้อมกันจากรายงานพิเศษ
โดยคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ
นานาประเทศเขาได้เห็นว่าคนไทย พร้อม ที่จะ
ก็ยังดูข่าวทางทีวีอยู่นะคะ
ก็คงจะจะดูข่าวถึงวันวันลงประชามติแล้วก็เราค่อยค่อย ค่อยตัดสินใจ
เห็นด้วยสิ ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไม่ไป
กลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติในจังหวัดนครสวรรค์
สะท้อนเหตุผลที่จะใช้ตัดสินใจว่ารับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
หลังรับฟังการประชาสัมพันธ์จากภาครัฐและการรับข่าวสารจากสื่อต่างๆ
รวมไปถึงคนรอบข้าง
เช่นเดียวกับกลุ่มวัยรุ่นก็มีเหตุผลก่อนตัดสินใจออกไปใช้สิทธิ์ลงประชามติ

โดยเฉพาะนางสาวนัสซิมาจากปานอายุ สิบแปด ปี
นักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิริยาลัยนครสวรรค์
รับว่ายังไม่รู้ความหมายของการไปลงประชามติ
แม้จะศึกษาจากการอ่านหนังสือ หรือติดตามโซเชียลมีเดียแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังไม่เข้าใจในรายละเอียดอยู่ดี
และถือว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัว

มันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนตัวหนูก็ไม่เห็นด้วยนะคะ
เพราะว่าหนูยังไม่ค่อยเข้าใจรายละเอียดสักเท่าไหร่ค่ะ

อย่างนางสาวพันรภาใจเย็นอายุ สี่สิบ ปี

หลังได้รับจุลสารการออกเสียงประชามติ

รวมไปถึงอ่านข่าวสารจากสื่อต่างๆ

จะไม่พลาดการไปออกเสียงในครั้งนี้
เพราะอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในประเทศ
ทราบข่าวจากพวกเอกสารนะคะแล้วก็ทางทีวีแล้วก็วิทยุอะค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่ก็ได้อ่านอยู่เหมือนกัน
มีเป็นข้อมาค่ะให้เราอ่านแล้ว
ให้เราตัดสินใจว่าจะไปลงประชามติ

ข้อมูลจากเทศบาลนครนครสวรรค์พบว่า
มีผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีจำนวนกว่า สามหมื่น คน
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่น สิบแปด ปีขึ้นไป
จนถึงวัยทำงานมีสูงกว่าร้อยละหกสิบ
จากผู้มีสิทธิ์ออกเสียงประชามติในเขตอำเภอเมืองนครสวรรค์
มีจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน
เท่ากับว่าคนส่วนใหญ่ในเขตนี้
จะเป็นบุคคลที่อยู่ในวัยทำงาน
ที่ศึกษาและติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ไม่น้อย
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน